หนูคิดว่าน่าจะไม่ใช่แค่พี่ปรินาที่ไม่เข้าใจผู้ชุมนุมนะคะ
ทางรัฐบาลเองด้วยที่ไม่เข้าใจว่านะตอนนี้ประชาชนที่ไม่ใช่เยาวชนแล้วต้องการอย่างไร
เพราะตอนนี้ไม่ใช่มีแค่เยาวชนที่ออกมา มีประชาชนออกมาเยอะมาก
ออกมาช่วงช่วงอายุช่วงวัยทีนี้เนี่ยค่ะถ้าพูดกันถึงในเรื่องที่ว่า
สิทธิเสรีภาพของประชาชนไทยทำได้มากน้อยแค่ไหน
แน่นอนค่ะหนูเป็นคนที่เป็นคนหนึ่งที่ออกมาปราศัยเป็นคนหนึ่งที่ออกมาพูดแล้วก็วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอย่างตรงไปตรงมา
แต่สิ่งที่หนูต้องแลกมาก็คือการที่หนูต้องมีคดีเหมือนกัน
ซึ่งจริงแล้วในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอะค่ะควรจะต้องมีสิทธิเสรีภาพในการพูดมากกว่านี้ไหม
อย่างตัวหนูเองหนูโดนคดีทั้งหมดสามคดีนะตอนนี้
ซึ่งทั้งสามคดีเป็นคดีการเมืองหมดเลย เป็นคดีที่มาจากการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพหมดเลย
จริงแล้วหนูมองว่าการที่รัฐบาลพยายามใช้กฎหมายเพื่อปิดกั้นเสรีภาพของประชาชน
เพื่อปิดกั้น ความเห็นต่างของประชาชนเนี่ยหนูมองว่าอันนี้มันไม่ถูกต้อง
นี่คือสิ่งที่เรากำลังบอกว่ารัฐบาลกำลังคุกคามประชาชนด้วยการใช้กฎหมาย
แต่ทีนี้หนูจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าการที่เราเรียกร้องเนี่ยค่ะเรายังคงยืนยันตามเดิมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ตามระบอบประชาธิปไตย
และมันเป็นสิ่งที่ประชาชนไทยควรจะต้องทำด้วยในฐานะพลเมือง
ซึ่งหมายความว่าการทำงานของรัฐบาลต้องมีการตรวจสอบอยู่เสมอโดยประชาชน
เพราะว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศประชาชนเป็นเจ้าของภาษี
เพราะฉะนั้นการเรียกร้องการออกมาชุมนุมการ การปิดถนนหรือว่าการ ลงถนนชูป้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือสิ่งที่ประชาชนควรจะต้องทำได้ในระบอบประชาธิปไตยที่รัฐบาลควรต้องเป็นคนอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ไม่ใช่ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน ถ้าอยากจะให้ชุมนุมโดยที่ไม่ สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ก็หาสถานที่ให้สิคะ
ที่รัฐบาลจะรับฟังเราแล้วก็ตอบรับเราอย่างจริงใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูก็อยากจะฝากพี่ปรินากลับไปถามรัฐบาลแล้วก็พรรคพลังประชารัฐด้วยว่า
อยาก พวกท่านในเมื่อเห็นว่าการชุมนุมของประชาชนนะคะไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นการสร้างความเดือดร้อนแล้วพวกท่านคิดว่าในการที่จะ ไม่เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยจะมีพื้นที่ให้พวกเขาอย่างไรในการที่พวกเขาจะได้ออกมาพูดถึงจุดยืนของตัวเอง